ที่เราจะลุ้นไปโอลิมปิกเกมส์ของวอเล็กบอลสาวไทย
ก็ถือว่าก้าวไปสู่จุดสำคัญแล้วนะครับเพราะว่าเราเข้าสู่รอบ
ชนะเลิศของการคัดเลือกโอลิปิกซึ่งก็ต้องไปลุ้นกันอีกเกมเดียว
เราจะทำสำเร็จแล้วครับ เกมเมื่อวานครับ
เป็นการแข่งขันนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาทีมไทยพบกับคาซักสถานครับ
เป็นโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ในรอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชีย
หกคนแรกของทางโค้ชด่วนครับดันัยศรีวัชระเมธากุลก็มี
ปลื้มจิตนุสราออนอุมาพิมพิชยาทัชชุอ่อนแล้วก็ทิชากรบุญเลิศ
เกมที่สาวไทยก็เล่นตามเสียงเชียร์เลยครับ
แล้วก็เอาชนะคาซักสถานไปได้สามต่อหนึ่งเซต
ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก
แล้วก็ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด เกมนี้นะครับน้องบีมพิมพิชยากกรำนะครับ
ปตันทีมที่เจ็บข้อเท้าเล็กน้อยในเซตที่สี่
ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนออกมาพัก
ส่วนเซตสามที่เสียให้กับคาซักสถาน
ก็เป็นเพราะว่าบอลแรกไม่ดีครับ

เพราะว่าทางหมอกำลังดูแลเป็นพิเศษอยู่

ก็ต้องต้องพยายามเร่งให้เต็มที่นะครับ
ก็จริงเกาหลีใต้เป็นทีมที่น่ากลัวอยู่แล้วนะครับ
เป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นที่หนักแน่นประกอบ
กับเขาเปลี่ยนสไตล์มาเล่นยุโรปเยอะนะครับ
แต่ถ้าดูจากวันนี้แล้วเนี่ยก็พอไหวนะครับ
พอไหวเพราะว่าในเรื่องของการเล่นกับไทเป

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามแก้ไขของเราด้วย

จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ

แม้ว่าจะออกตัวไม่ดีแพ้เซตแรกไปก่อน

ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศตามนัด

ในเวลาหกโมงเย็นพลาดไม่ได้แล้วครับ